ใครเก่งภาษาไทยช่วยอ่านหน่อย
คุณครูภาษาไทยอย่างคุณน้ำแข็ง
อ่านสิป้ายถนนที่อยู่บนหัวคุณขวัญเนี่ยนะ
เลียบนาที อ่านตามภาษาอังกฤษก็เลียบนาที ค่ะ เลียบนาที ช่วยบอกทีอ่านยังไง คุณผู้ชมเรื่องนี้กลายเป็นเรื่อง

แล้วอยากไปยืนแล้วก็ถ่ายรูปกับป้ายนี้

เขาบอกจุดนี้เป็นจุดปักหมุดใหม่เลย

คือถ้าเราเชี่ยวชาญภาษาไทยเราก็จะอ่านถูก

ถนนที่อยู่เรียบแม่น้ำที่คลองอำภาวา

เขาอ่านเป็นเลียบนทีอะคุณ

เผิน เขามองไปปุ๊บอ้าวฉันก็เว้นวรรคอย่างนี้ไงสามสามคำสามช่องไม่ถูกหรอ เออ เออครับ เออ ถ้าดิฉันอยู่ด้วย มีคนอ่านแบบนี้ดิฉันจะหันไปถามว่าแล้วล่างล่ะคะ แล้ว ล่างล่ะคะฮะ อ้าวเหรอเออไม่ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่

หมายถึงอะไร เลียบนที ก็นี่ไง

โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าสิบแปดบวกแล้ว
เอาเป็นว่าจุดนี้จุดไหนรู้ไหมคุณ

เป็นถนนจริงฮะถนนเลียบคลองอัมพวาจากตลาดน้ำอัมพวาไปถึงวัดจุลามณีอำเภอ

มีการพูดถึงในโลกโซเชียลแชร์กันหนักมากเลยนะฮะชื่อถนนสายนี้

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราแม่บ้าจี้ตามไปหาคำตอบ

ใช่ฮะแต่ว่าป้ายนี้เพิ่งทำใหม่
เพราะว่าเขาเพิ่งทำถนนแบ่งถนนกันในชุมชน

และเราก็อยากรู้ว่าทางชุมชนเขาคิดยังไง
เออใช่ ใช่ อยากรู้ พอมี คนเอาไปแชร์ในโซเชียล
อ่านว่าเรียบนาทีหรือเลียบนที

ทีมข่าวของเราไปคุยกับท่านประธาน
ปรึกษาคณะกรรมการชุมชนตลาดอำภาวาเลย

แล้วไปคุยกับคุณอาวิสูจน์ณบางช้าง
เป็นอดีตเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลอำภาวา

และซีเรียสไหมกับการที่คนอ่านถนนแบบนี้

ถนนสายนี้ความยาว แปดร้อย เมตร
จากตลาดน้ำอำภาวาไปจนถึงวัดจุลามณี
เป็นทางเดินริมคลองอำภาวา
ถ้าใครเคยไปเที่ยวก็จะเห็นสะพานนี้นะคุณ

เข้าปุ๊บต้องไปถ่ายกับสะพานนี้ปั๊บเลย

ก็ถูกพัฒนากันขึ้นไปเรื่อย

ตั้งชื่อใหม่ทางถนนเรียบน้ำแห่งนี้

ถนนฝั่งนี้ว่าถนนเรียบนาที

ชื่อถนนนี้กลายเป็นจุดขายไปซะ
บังเอิญเลยคุณไปโดยบังเอิญนะฮะ
เพราะมีคนมาถ่ายรูปเช็คอิน
กลายเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดของตลาดอำภาวาเลย
หลายคนหยอกล้อกันเกี่ยวกับชื่อของถนน

แต่ถามว่าทางชุมชนไม่ได้โกรธอะไรเลย
เพราะทางชุมชนถือว่าเป็นจุดเช็คอินเป็นสิ่งแปลกใหม่
แล้วก็ถ้าคนเขาถ่ายอะไรกันเยอะแบบนี้

ก็จะมีคนมาเที่ยวที่อำภาวากันเยอะขึ้นนะครับ
ชื่อเรียนมาทีเนี่ยก็เป็นจุดขายจุดหนึ่ง
เป็นจุดขายจุดหนึ่งของการท่องเที่ยว
ซึ่งบางคนก็ไม่สังเกตว่า
ทำไมเขาอ่านเรียงบัญชีได้
ก็ต้องมาจ้องดูที่นี่ก็มาถ่ายรูป
มาบันทึกภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก

ตรงนี้เป็นที่ปักหมุดจุดหนึ่งของการท่องเที่ยว
ว่าเราอยู่ที่ตลาดน้ำอำภาวา
คุณอาทั้งสองท่านบอกจะอ่านยังไงก็ได้
ขอให้มาเที่ยวอำภาวาเถอะนะ
จะอ่านแบบไหนก็ได้นะที่เราทำกราฟิกมานะฮะ
เรียบนาทีที่ถูกต้องกับเลียบนทีที่อ่านผิด
แต่มันเป็นจุดขายมาได้หมดนะฮะ

ใช่นี่คนแซวไงว่าเป็นถนนที่เสียวที่สุด

บางคนแซวมาบอกคุณน้ำแข็งก็แสบเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่คือมันก็ต้องมันก็ต้องมีคนแบบแซวแบบนี้อยู่แล้ว
ถ้ายิ่งไปดูข่าวเช้านะโอ้ยหนุ่มสองคน
คุณเบิร์ตกับคุณดอมแสบกว่านี้อีกเวลาเล่าข่าวนี้นะ
ใช่ค่ะแต่คือถ้าเกิดว่าเขาจะใช้ถนนเรียบคลองแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ดูธรรมดาไปนาทีจริงมันเพราะนะ
คุณอาเขาบอกตรงนี้คือมันไม่ใช่คลองไม่ใช่แม่น้ำ
แต่อยากให้เป็นแบบมันไม่ใช่แม่น้ำ
มันเป็นคลองแต่จะเรียกถนนเรียบคลองมันไม่เพราะ
มันจะเหมือนคนอื่นไง